แน่นอนนะฮะเรายังคงต้องเน้นย้ำคุณผู้ชมนะ
เรื่องของการขับรถระวังเรื่องของอุบัติเหตุ

มีชายวัยห้าสิบหกปีเขาเมาเหล้าคุณผู้ชม

ไปชนรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง

คนขับเนี่ยผู้ชายเสียชีวิต
ภรรยาเขานั่งมาเจ็บสาหัสเลยครับ

เหตุเกิดบนถนนสายห้วยไผ่ น้ำผู้อยู่ที่หมู่สี่ตำบลห้วยไผ่อำเภอเมืองราชบุรีครับ
ผู้เสียชีวิตก็คือนายสมทัศน์เวชสุธีพันธ์อายุห้าสิบเก้า
ภรรยานางสมศรีคำจาอายุห้าสิบสองบาดเจ็บสาหัสก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
คนขับกระบะเนี่ยคือนายมานิดโรงแสงอายุห้าสิบหกปี
โอ้โหเมาเนี่ยครับเมาสุราพูดไม่รู้เรื่องยืนจะไม่ตรงอยู่แล้วอะ
จับปากกาก็ยังจะไม่ได้เลยตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ไปนู่นล่ะครับ
มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ก็เกินอยู่แล้วนะครับเกินเยอะด้วย
ถูกควบคุมตัวดำเนินคดีทันทีเหตุเกิดขณะที่สองสามีภรรยา
ที่เขาขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างเนี่ยเขาไปซื้อของที่ตลาดอยู่ในตัวเมืองครับ
แล้วพอขี่รถกลับมา ก็ถูกรถกระบะที่ขี่ตามหลังมาชน
ชนเลยแล้วก็กลายเป็นเหตุการณ์ที่มันสลดขึ้นนะครับ
ผู้ชมนะฮะเจ็บตัวเพราะว่า คือที่เกิดเหตุเนี่ยเต็มไปด้วยความชุลมุนครับ
คือเจ้าหน้าที่เนี่ยเร่งเข้าไปช่วยคนเจ็บจากเหตุการณ์มีรถเก๋งคันหนึ่งเนี่ย
พุ่งไปชนนางสาวนัฐกรพลเรืองศิลป์เป็นธอมนะฮะ
เล่นน้ำสงกรานกับแฟนสาวเป็นแฟนกันนะครับ
แล้วก็ก่อนจะหักหลบแล้วก็ไปพุ่งชนกับรถจักรยานยนต์
รถจักรยานยนต์ชนไปอัดก๊อปปี้กับรถกระบะ
เหตุเกิดบนถนนเท้าสุระนะฮะตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาครับ

ลักษณะเหมือนเหมือนคนขับเนี่ยเป็นไงเมาหรือว่ายังไง
ก็ไปชนเขาอะนะฮะบาดเจ็บแถมยังพุ่งไปชนคนอื่นคันอื่นอีกมากมาย
ก็เนี่ยฮะเหตุการณ์มันน่ากลัวมากเลยนะครับ
ตำรวจก็เลยมีการสอบถามคนขับรถเก่งว่ายังไงทำไมถึงขับไปชนเขา
ก็พูดจาวกไปวนมาไม่รู้เรื่องสุดท้ายก็เมาแล้วครับ
เมาเหมือนเดิมแล้วก็ไปชนคนก็เลยนำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ
ไปดูอีกหนึ่งคลิปไปฟังเสียงก่อนเลยฮะ
โอ้โหเป็นคลิปที่คือกระบาดเนี่ยถอยหลังมาค่ะ
จู่ก็ถอยครับ เนี่ยฮะ เห็นไหมมีไฟถอยถอยมาชนเขาเองเลยครับ
รถเก่งคันนี้ทางด้านของนางสาวนาดีจำนงนั่งมาพร้อมกับลูกชายวัยสิบขวบ
สามีเป็นคนขับ แล้วกระบะเนี่ยจู่ๆก็ถอยมาโดนแล้วก็ ก็
เร่งเครื่องแล้วก็ไปเลย เออ ถอยชนแรงนะเนี่ยหน้ายุบเลยอะ
เนี่ยครับ ยู่เลยนะฮะกระบะเขากินเลนมาไปเฉียวรถเก๋งอยู่ที่บริเวณปากทาง
ทางเข้าหมู่บ้านศิรารมสองนะฮะตำบลบางสมัครอำเภอบางประกง
จังหวัดฉะเชิงเศร้ารถเก่งก็ขับตามไปนะต้องการจะไป
แบบลงมาคุยกันสิชนแล้วทำไมถึงไม่ยอมมาคุย
แต่อีกฝ่ายนึงเนี่ยเข้าใจว่า
คือทำไมไม่ยอมลงมาคุยแต่กลับถอยมาชนดื้อ
คือเหตุการณ์ที่คลิปที่คุณผู้ชมเห็นมันเป็นคลิปเหตุการณ์
หลังจากที่เขาไปเฉียวชนกันแล้ว
แทนที่รถกระบะจะถอยมาจอดปุ๊บแล้วลงมาคุย
กลายเป็นถอยมาชนแล้วก็หนีหายไป
ตอนแรกเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์มันเฉียวชนกันก่อน
ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์คลิปเมื่อสักครู่
ไปฟังเสียงของเจ้าของรถเก่งกันหน่อยนะครับ
มีเด็กนั่งอยู่ด้วยอะค่ะพี่ ใช่แล้วแบบ ไม่น่าทำกันแบบนี้อะ อันนี้เป็นเจ้าของเสียงกรี๊ดในคลิปนะฮะตอนนี้รู้ตัวคนขับกระบะและตำรวจก็เตรียมเรียกตัวมาสอบสวนดำเนินคดีนะครับ นะฮะแหม่ไปเฉี่ยวเขาก่อนแทนที่จะลงมาคุยดันไปถอยชน